มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
เขาก็พูดเลยบอกว่างูอะ ที่

เหมือนกับให้ออกมา ให้ให้ออกมาเลย

อีกสักไม่เกินห้านาทีมั้งฮะ

มาเลยครับ กี่ตัว ตอนแรกมาตัวเดียวก่อนนะฮะ

มาข้างศาลศาลพระภูมิโผล่ขึ้นมาเลยครับ

โผล่มาบริเวณใกล้สารพระภูมิเลย

แล้วคุณตีเขาอีกไหม ตีอีกแล้ว ตีตีตาย

ครับ ครับ คุณตีเขาอีกแล้ว

ด้วยวิสัยของงูเนี่ยตอนเที่ยงเขาจะไม่โผล่ออกมา

ใช่ครับแต่นี่มาใกล้เที่ยงเลย

แล้วก็ไปโผล่ตรงสารพระภูมิครับ

ก็เลยยิ่งเป็นข่าวดังมากขึ้นมากขึ้น

ช่วงนั้นอ่าจะมีพวก ร่างทรงร่างทรงมาด้วยเออ

มาอะไร ครับมาไม่ ดีไม่ร้ายมาเป็น โจรอะ ใช่ครับ ใช่ครับ มา มาไม่ดี ไม่ร้ายอะมา เป็นโจรก็ มีเราดูคน ไม่ออกคุณกำลังจะพูดอย่างนี้ เยอะขนาดนั้นเลย บางคนมาขอขุดดินบ้านคุณด้วย จะมาหลอกเราหรือเปล่า

บางคนบอกมาทำพิธีขุดดินหางู

ก็มาถึงเขาก็ร้องไห้เลยบอกว่า
ทำไมต้องฆ่าหนูอะไรอย่างนี้ฆ่าหนูทำไม

เป็นเสียงเด็กเลย เป็นเสียงเด็กเลยครับ ช่วยทำช่วยทำที่หนูตาย ที่หนูตาย เขาก็ไม่รู้อะนะคนเรา เขาไปกัดเขาอะมันไม่ใช่ไปกัดเขาก็ไม่เป็น
ไรแล้วคนนี้ไปกัดเขาไง ผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้ตั้ง

ผมก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล หนูไม่ถูกให้ลาบมันมาฆ่าหนู เขามาให้โชคให้ลาภเขาไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้ ก็ก็

เฉยเขาก็ไม่ตี ครับ อันนี้เราไปไป

เข้ากันหมดเลยนะเลี้ยวเข้ามาไม่กล้าไม่กล้า หนูขอให้ตั้งศาลและหาพญางูขาวมาให้หนูกับ กับท่านพ่อ

บอกแล้วให้ตั้งศาลมีคนบอก แล้วก็

อะไรอีก พญางูขาว พญางูขาว
งูขาว แล้วเคยมีแต่องค์ใส่ชุดขาว
แห่รอบหมู่บ้านแล้วก็ทำบุญ เออทำบุญได้แต่
หนูขอแค่นี้ทำได้ไหม

คนนี้ ผู้หญิงคนนี้ช่วยหนูได้
มาไกลเลยนะฮะ มา มาจาก

ผมพื้นที่บ้านมันเล็กไง

ผมจะทำให้ หนูขอแค่นี้หนูไม่จองเวรจองกรรมถ้าหนูจองเวรจองกรรมหนูกัดตายหมด ไม่ได้หนูก็ไม่ให้เล่น

แล้วไม่รู้จะทำไงแล้วคิดไม่ออกเลยตอนนั้น

เพราะว่าไปกัดเขาก่อนหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็เลยเขาก็ต้องป้องกันตัวเอง
คือเอาง่ายเป็นร่างทรงจากชนบุรี

ใช่ครับ ครับ ว่าคุณไปฆ่าเขาทำไมอีกแล้ว
คุณสมชายได้ถามร่างทรงบ้างไหมฮะ
ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณ

ร่างทรงก็บอกให้ผมอะ อ่า
เราไปฆ่าฆ่าลูกยอดเขา
ให้เราตั้งตั้งศาล
แล้วก็เอา ขอเข้ามาโดยการ
แล้วก็เอายอดมะพร้าวแล้วก็นม เพื่อทำการขอขมา
เราให้ตั้งขันห้าซะ ตอนนั้นคุณรับปากเขาไหมว่าจะทำให้ ตั้งขัน
ก็บอกไม่ได้รับปากนะครับแต่ว่าจะทำบุญให้จะรับปากว่าเดี๋ยวจะทำบุญให้

ทำให้แต่ไม่ได้ตั้งศาล จนถึงวันนี้ ก็ยังไม่ได้ตั้งมะพร้าวไข่อะไรได้ทำยัง ครับ ครับ อ๋อทำ

แต่ยังไม่ได้ตั้งศาลอย่างเดียว ใช่ครับ ครับ โอเคนะฮะ แต่ที่เพื่อนบ้านคุณฮือฮามาก
ก็คือว่าวันนั้นเนี่ยที่ร่างทรงมาเนี่ย บอกเลขถูกด้วย ใช่ครับ
ร่างทรงก็บอกว่า พองูเข้าบ้านเนี่ยถ้าเราทำบุญให้หรือตั้งตั้ง สร้างศาลขอขมาเขาแล้วเนี่ยจะ
เราจะมีโชคเขาบอกอย่างนี้เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าให้เล่นเลขที่บ้าน
ผมก็เลยเล่นเลขที่บ้านกันบริเวณนั้นก็ถูกถูกหวยครับ
ตอนที่ทำบุญไปแล้วขอขมาไปแล้วงูยังมาอยู่ไหม
ช่วงที่ทำบุญแล้วขอเข้ามาแล้วนะ งูจะไม่ไม่ไม่ขึ้นบนบ้านจะจะอยู่บริเวณรอบๆบ้าน
แต่ก็ยังมีเข้ามาอยู่ แสดงว่าเขายังเข้ามาประปรายแต่ก็ไม่เป็นไม่เป็นศัตรูกับเราแล้ว

เจองูเห่าเข้าบ้านทุกวันแบบนี้สภาพจิตใจคุณเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
โอ้โหช่วงนั้นคิดคิดหนักเลยครับเป็นช่วงวิกฤตของเราเลยครับว่าเราจะทำไง

กุ้งเป็นยังไงบ้างตอนนั้นงูเข้าบ้านทุกวัน
ก็คือกลัวค่ะแต่ว่าร่างทรงเราก็ไม่รู้ว่าร่างทรงเขามาบอกเราดีหรือไม่ดีเชื่อได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ย

จนแฟนได้ไปพบพระครูสะอิ้งสุวรรณโมลีเป็นเจ้าคณะจังหวัด
เขาก็ทักแฟนมาบอกว่าเราไปฆ่าเขาทำไม
ก็ไม่ต้องฆ่าแล้วก็ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาขอขมากรรมเขา
แล้วก็รับปากกับเขาได้ไหมว่าจะไม่ฆ่าเขาอีก
ก็คือวันนั้นก็เลยมาจุดทูบบอกอีก
ก็ ทูบไหม้หมด เราก็ใจชื้นแล้วเริ่มใจชื้นแล้วเออสงสัยคงไม่มีอะไรแล้ว
ก็เลยตัดสินใจจะทำบุญบ้านทำบุญให้เขา
แล้วยังมีงูเข้ามาอีกไหมคะหลังจากนั้น หลังจากทำบุญเสร็จไม่มีค่ะ

พอทำบุญขออโหสิกรรมไปแล้วเนี่ยคุณรู้สึกกันยังไงบ้าง
ช่วงแรกอะผมก็ยัง หวาดหวาดอยู่หวาดกลัวเลยแล้ว
ว่าจะมีงูมาอีกไหมพอสักพักหนึ่งก็ก็น่าจะดีขึ้นนะ
พอทำบุญขึ้นไปแล้วก็จิตใจเราก็สบายขึ้นแล้วก็ท่านท่านพระครูก็บอกว่าเนี่ย
ต่อไปเนี่ยต้องตั้งใจอย่างเด็ดขาดเลยนะห้ามไปฆ่างูอีกนะ
แม้งูจะมายังไงก็ห้ามไปตีเขาแล้ว
ครับผมก็เลยไม่ฆ่าอีกเลยต่อไปตั้งแต่นั้นมา

ครับผมก็เลยจับใส่กระสอบเนี่ยไปปล่อย
แสดงว่าหลังจากที่ทำบุญก็ยังมีงูเข้ามาอีก
ใช่จะเหมือนเป็นการทดสอบผมว่า
จะฆ่าเขาไหม จะฆ่าฆ่าเขาไหม

วันเดียวกันเลยนะ วันเดียวกัน วันเดียว

เขาเหมือนมาลองใจคุณว่าคุณจะตีเขาตายอีกไหม

ไม่ไม่ทำร้ายเป็นงูอีกชนิดหนึ่ง

จับด้วยว่างูจะมาทางไหน

แนะนำให้คุณทำรูปปั้นงูแล้วก็ตั้งศาลด้วย

ตรงนี้สารที่ตั้งศาลเนี่ยผมไม่ได้ตั้ง
เพราะว่าผมปรึกษากับแฟนแล้ว

เรา ไม่มีเวลาดูหรืออะไรอย่างนี้มันจะ

เป็นงูเห่าทั้งหมดเลยสามสิบสองตัว
แล้วก็เป็นงูทางมะพร้าวอีกห้าตัว

ช่วงที่งูเข้าบ้านมาทุกวันเนี่ย

ยังมีโอกาสฝันเห็นงูกันอีกบ้างไหมครับ?

ก็เป็นงูตัวใหญ่

แล้วก็สโลปลง ต่ำลงมา

เอ๊ะ จะมาให้เราตั้งศาลให้หรือเปล่า

ไปเจอแต่ซากที่ลอกคาบไว้ข้างหลังบ้าน

คือตัวที่คุณเคยเห็นตอนแรกที่เลื้อยอยู่น่าจะเป็นตัวนั้น
ใช่ครับ แต่หลังนี้ไม่เจอ เจอแต่ลอกคาบไว้หลังบ้าน

เพราะปกติคุณใช้ทุกวิถีทางแล้วคุณยังหารังงูไม่เจออยู่เลยตอนนี้

แต่หลังจากนั้นคุณเองก็ยังฝันเห็นงูอยู่ถูกไหมฮะ ฝันเป็นปีเลยเนี่ย ฝันว่ายังไงฮะ ครับฝันเป็นปี มันจะคล้ายๆกันมาเลยฮะว่าจะมีงูอะ
ตัวใหญ่เนี่ยสูงนะถ้าเท่า ต้น มะพร้าว ตัวเดิม นะครับก็พยายามจ้องตาแล้วก็ตอนนี้ ช่วงหลังนี้จะไม่ค่อยมีไม่มีเสียงพูดอะไร ก็ตาเนี่ยจะจ้อง เราตลอดเวลาเลยว่า จะฉกเราอะ ครับ ครับ เท่า มะพร้าว ตัวเดิมนั่นแหละที่ เคยฝันอะฉกไหม อืมคุณ ก็ตกใจตื่น อืมอืม จนถึงทุกวันนี้ก็ยังฝันอยู่ หรือเขาต้องการสารจริงๆป่ะ ครับทุกวันนี้ยังฝันอยู่ครับ

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำให้เขาก็คือทำบุญอุทิศส่วนบุญสุขุศล
ให้กับงูที่เขาไปที่คุณไปฆ่าเขาตายสามสิบกว่าตัว

เรื่อยครับแล้วก็สร้างพระ พระให้เป็นเป็นพระพุทธรูปเนี่ยครับ สร้างพระให้เรื่อย

คุณน่าจะเจอร่างทรงมาก็เยอะ
คุณน่าจะเจอหมอดูมาก็เยอะ
คุณน่าจะเจอคนมาทักมาทายคุณเองก็เยอะ

มีความสงสัยไหมว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณเนี่ย

ผมก็คิดมาตลอดเลยว่า
ทำไมเป็นเป็นเพราะว่าผมไปปากไม่ดีหรือเปล่าที่ไปทัก
งูเจ้าที่ที่ที่บอกว่าจะไปจับ จะไปจับเขาอะ
จะเอาคนไปจับหรือเอากู้ภัยเนี่ยโทรศัพท์มาเนี่ยจับงูตัวเนี้ย
เพราะว่าเหมือนคุณเนี่ยไป ลบหลู่ ไปลบหลู่เขาใช่ครับ

เห็นว่าคุณเองได้ไปได้ของดีนะฮะมาป้องกันงูด้วย
งูก็เลยไม่เข้าบ้านคุณเป็นอะไรครับของดี
ผมให้นั่นมาให้ว่านพญานาคาราชมาครับ

เป็นคล้ายว่านที่ คล้ายพญานาคาราชเลยเป็นรูปเหมือนพญานาคเลยฮะ

คุณคิดว่ามาจากว่านนี้หรือเปล่า

หลังจากที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว คุณก็ยังมีคาถา กันงูด้วย

ใช่ครับเป็นคาถาที่คุณหมอ ที่โรงพยาบาลเขาให้ผมมาเป็น คาถาพระปริต วิรูปักเขครับ
ก่อนหน้านี้คุณสมชายเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรพวกนี้เลย
ณวันนี้เกิดขึ้นกับคุณ หาคำตอบก็ไม่ได้ ครับ

วิทยาศาสตร์มามาทำแล้วก็ไม่ได้
วันนี้เชื่อบ้างป่ะว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออะไร
ที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่บทเรียนครั้งนี้ที่ที่ที่งูเข้าบ้านเนี่ยฮะ
ว่ามันเป็นปฏิหารย์จริงๆเลย ที่ที่ทำให้ผม

โอเคนะครับนั่นก็คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของคุณสมชายในค่ำคืนนี้นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวของแรงอาฆาตของงูเจ้าที่นะครับ
วันนี้ขอบคุณภรรยานะฮะลูกสาวนะครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะฮะ โอเคครับ
ขอบคุณทางคุณสมชายด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ

เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
หรือมีของดีที่เด็ดอะไรก็ส่งมามูกับเราได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
หรือจะให้เราไปจังหวัดอะไรถ้าจังหวัดของคุณพื้นที่ของคุณหมู่บ้านของคุณอำเภอของคุณ มีเรื่องราวเด็ดๆบอกพวกเรามากันได้ครับพวกเราพร้อมที่จะไปเจอคุณครับ ฮะ